วันนี้มีข่าวใหญ่ที่สังคมจับตาเกิดขึ้นนะครับ
เป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในยุคนี้สมัยนี้
นั่นก็คือมีกลุ่มคนถือปืนเข้าไปล่าสัตว์ในป่า

แต่ว่าเป็นป่าห่วงห้ามเป็นเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าที่เป็นมรดกโลกของไทย
สัตว์ที่ถูกล่าก็เป็นสัตว์ห่วงห้ามทั้งสิ้นนะครับ
โดยผู้ที่เข้าไปตั้งแคมป์ล่าสัตว์ป่าถูกจับกลุ่มได้ทั้งหมด
หนึ่งในนั้นคือผู้บริหารใหญ่ของบริษัทยักษ์ใหญ่อิตาเลียนไทย
ทั้งหมดถูกแจ้งเก้าข้อหานักนะครับ
ตำรวจดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว
ส่งตัวไปที่ศาลศาลอนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
พร้อมด้วยปืนยาวติดลำกล้องปืนไรเฟิลติดลำกล้องและปืนลูกซองแฝดพร้อมด้วยเครื่องกระสุนอีกนับไม่ถ้วนและของกลางที่เกี่ยวข้องอีกหลายรายการเป็นหลักฐานมัดนายเปรมชัยกนสูตร
กับพวกรวมสี่คนชนิดดิ้นไม่หลุด
ระหว่างตั้งแคมป์กลางป่าทุ่งใหญ่นเรศวรทิศตะวันตก
การจับกลุ่มครั้งนี้เกิดขึ้นจากความไม่ดูดายกล้าปกป้องผืนป่า
และไม่เกรงกลัวกลุ่มผู้มีอำนาจของเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรทิศตะวันตก
โดยมีนายวิเชียนชินวงศ์เป็นหัวหน้า
หลังพบว่า สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์
มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเข้าไปตั้งแคมป์พักบริเวณจุดลำห้วยปะชิ
ซึ่งอยู่ระหว่างหน่วยพิทักษ์ป่าที่คองกับหน่วยพิทักษ์ป่ามหาราช
ซึ่งเป็นจุดที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนไม่อนุญาตให้ตั้งแคมป์
เพราะเป็นเขตที่มีสัตว์ป่าชุกชุม
เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจสอบและจับกลุ่ม
ก่อนแจ้งข้อหาหนักร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันมีไว้ในครอบครองซึ่งซากของสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และความผิดต่อพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนและสิ่งเทียมอาวุธปืนรวมเก้าข้อหา
โดยกลุ่มผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาตำรวจจึงควบคุมตัวขึ้นรถตู้เดินทางไปฝากขังต่อยังศาลจังหวัดทองผาภูมิทันที
โดยทนายความยื่นขอประกันตัวผู้ต้องหาด้วยเงินสดคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
โดยสารอนุญาตให้ประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการสอบสวน
คุณเปรมชัยได้มีการขออนุญาตแล้วก็ได้รับอนุญาต ถูกต้อง
แต่เหมือนว่าเราไปนอกเส้นทางที่ได้รับอนุญาตครับ
ไม่ใช่นอกเส้นทางนะขณะที่ได้รับอนุญาตแล้วก็ในช่วงเดินทาง
เนื่องจากไม่ชำนาญทางแล้วมันมืด
มืดก็เลยเห็นว่าจุดตรงนั้นพอมีแหล่งน้ำที่จะพักอาศัยได้
เพราะถ้าเดินทางต่อจะได้รับอันตราย
จากการตรวจสอบเส้นทางการไล่ล่าชีวิตสัตว์ป่าคุ้มครองของไทย
ในผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ผืนนี้ของนายเปรมชัยกับพวก
พบว่าเดินทางเข้ามาในพื้นที่ด้วยการทำหนังสือขออนุญาต
โดยใช้เส้นทางหน่วยพิทักษ์ป่าที่หน่วย
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวน
ไม่เพียงเท่านั้นยังพบว่าคณะของนายเปรมชัย
เคยได้รับอนุญาตให้เข้ามาท่องเที่ยว
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรศวร
ในเส้นทางนี้ สองถึงสาม ครั้ง
หากการจับกลุ่มนักธุรกิจรายใหญ่
ที่เข้ามาฆ่าชีวิตสัตว์ป่าเป็นว่าเล่น

ที่ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหันมาตระหนักรู้
และเห็นคุณค่าของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

เรื่องนี้จะไม่ใช่คลื่นกระทบฝั่ง
ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็เงียบหายไป ข่าวไทยรัฐทีวี